ตื่นค่ะปลุกพลังสายมูกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของแบบว่าการขอพรขอโชคขอลาบทั้งหลายนะฮะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะย่านราชประสงค์เขามีงานใหญ่คุณผู้ชม
เทศกาลราชประสงค์แปดองค์เทพค่ะ
มีนางเอกสาวหน้าหวานแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
ไปร่วมเป็นหนึ่งในนางรำด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูลีลาของสาวแพนกันหน่อยค่ะ
รำนี่อยู่หน้าสารพระพรมเลยนะ
เอาไปดูกันหน่อยค่ะไปดูภาพกันหน่อย

เต็ม สวยงามมากโอ้โหเป็นไง สวยเนาะพี่แจ๊
ไม่เคยเห็นแพนเค้กในแบบว่าลุคนี้ฟิลนี้เลยนะ
คือเห็นภาพนี้แล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
งดงามราวกับนางในวรรณคดีคุณผู้ชม

วายมือสักการะท่านเท้ามหาพรมนะคะ

จากคณะละครชาตรีจงกลโปร่งน้ำใจนั่นเองค่ะ
สวยงามอ่อนช้อยสมกับที่ไปซุ่มฝึกซ้อม
กับคุณครูสอนรำไทยมาหลายวันเลยนะคุณผู้ชม

ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของแพนเค้กเลย

ใครที่อยากจะไปขอพรในช่วงนี้นะคะ
ก็ไปกันได้ที่ย่านราชประสงค์นะคะ
นะคะเพราะว่าเป็นเหมือนแลนด์มาร์คนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหมีชาวต่างชาตินะคะ

มาไหว้ขอพรเยอะมากอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคะ
เมื่อกี้เห็นพี่แจ๊คโทรไปถามคุณแม่ของ

วันนะคะแต่สวยงามมากจริงตบมือให้เลยนะคะ